พาคุณผู้ชมมาดูผลจากที่ประชุมร่วมรัฐสภานะคะ
ซึ่งวันนี้มีการลงมติด้วยเสียงข้างมาก
คว่ำบัตรเลือกตั้งสองใบเบอร์เดียว
แล้วก็กลับไปใช้บัตรสองใบคนละเบอร์ตามเดิม
ซึ่งก็จะเหมือนกับการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ

วันนี้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสในมาตราหกทับสาม
ที่กรรมธิการเสียงข้างน้อยเสนอเพิ่มขึ้นใหม่
ให้บัตรเลือกตั้งสองใบแบบเขต
และบัญชีรายชื่อใช้หมายเลขเดียวกัน

จากเดิมที่กรรมธิการเสียงข้างมาก
เสนอใช้บัตรเลือกตั้งสองใบแต่เป็นคนละเบอร์กัน
ผลปรากฏว่าสมาชิกรัฐสภาลงมติ
ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของกรรมธิการเสียงข้างน้อย
ด้วยคะแนน สามร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อ
งดออกเสียงห้าไม่ลงคะแนนสาม
ส่งผลให้ยังคงใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ

อันนี้ก็เหมือนการเลือกตั้งปีหกสองนะคะ
ขณะที่นายมานิดสังพุ่มสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทย
วันนี้อภิปรายเรื่องสูตรการเอาห้าร้อยมาหาร
จำนวนสอสอบัญชีรายชื่อที่ฝ่ายรัฐบาลพยายามผลักดัน
ถือเป็นการคุณคุณมานิดบอกว่า
ถือว่าเป็นการแย่งชิงอำนาจโดยไม่สนใจสังคมค่ะ
และขณะนี้การแบ่งเขตเลือกตั้งเริ่มหัวให้บางพักแล้ว
เชื่อว่าถ้าหากสูตรคำนวณนี้ผ่านความเห็นชอบ
ก็จะเกิดการแจกกล้วยกระจายไปยังเขตเลือกตั้งเป็นคันรถค่ะ
นี่คุณมานิตอภิปราย ร้อนเลยนะคะสำหรับประเด็นนี้ค่ะ